เปิดปากกับภาคภูมิ

ดอกแม่ เมื่อไหร่ เมื่อ

นะ
แล้วนะ อืมจะไม่ No no no สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
มีคุณพ่อคุณแม่สองท่านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต้องการร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของลูกชาย
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็น น้องโอโซนเด็กชายวัยสองขวบเจ็ดเดือน คือน้องก็แข็งแรงปกติดีเนี่ยแหละฮะ
มีนาคมที่ผ่านมา ตัวรุม มีไข้ไอ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วเด็กก็เสียชีวิต มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายเขา
เขาต้องการคำตอบผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ
ยังไม่มีคำตอบออกมาเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
คุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซนมาร้องขอความเป็นธรรม
กับทางสบสด้วยกับแพทยศภาด้วย
และ ต้องการมาพูดคุยเรื่องราวต่างกับทางรายการของเราด้วย
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุณแม่วิรการและคุณพ่อปียนัทนะครับ

อีกท่านหนึ่งคือทนายเจนะฮะทนายปิยนัทสุขยังนะครับ

จากทางเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ

คือคลิปของน้องภาพของน้องต่าง

เข้าใจว่าเหตุการณ์มันก็ คือมันเพิ่งเดือนเดียวอะนะฮะ

โอโซนเป็นคนโตค่ะ
แล้วก็มีน้องคนเล็กผู้ชายเหมือนกันห้าเดือน
มันเกิดอะไรขึ้นฮะลองลองเล่าให้ฟังหน่อยมัน
คือโอโซน ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลอย่างที่
ผมบอกเมื่อสักครู่นี้คือสิบเจ็ดมีนาคมใช่ไหมครับ

ก่อนหน้านี้ปกติแข็งแรงดีใช่ไหมฮะ

น้องแค่มีไข้ในคืนวันที่สิบหก อืม ค่ะ
ทีนี้พอวันที่สิบเจ็ดคือเราไม่เราเป็นคนที่ไม่นิ่งดูใด

เราก็เลยพาลูกไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ทีนี้ในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยคุณหมอแจ้งว่า
น้องเนี่ยเป็นหลอดลมอักเสบ
คุณแม่จะแอดมิตรไหมหรือว่าจะ
ถ้าไม่แอดมิตรเนี่ยต้องมาพ่นยาทุกวัน
ซึ่งเราไม่สะดวกบ้านเรามันไกลอะค่ะ
ห่างจากโรงพยาบาลประมาณแปดสิบกิโล

เราก็เลยแจ้งว่าเราจะแอดมิตรนะคะ
มิตดีกว่าจะได้ดูแลใกล้ชิดหน่อย

โรงพยาบาลที่น้องโอโซนก็ก็เกิดที่นี่
เกิดที่นี่คลอดที่นี่วัคซีนทุกอย่างที่นี่หมดค่ะ

มีนาคมวันรุ่งขึ้นสิบเจ็ดมีนาก็เลยพามาโรงพยาบาลนี้

ก็ดูแล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้น

พอตอนเช้าวันที่สิบแปดอะค่ะ
ตอนเช้าประมาณเก้าโมงคุณหมอเข้ามาเยี่ยม
แล้วก็มาแจ้งว่าน้องปอดปกติ

ไวรัสที่เกิดกับเด็กทั่วไปอ่าค่ะทีนี้เราก็ถามว่าไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรค่ะก็ปกติเดี๋ยวให้ยาให้อะไรปกติให้พ่นยาประมาณนี้ค่ะ
จากนั้นคุณหมอก็ออกไป ลูกเราก็ยังวิ่งเล่นได้ปกติยังเข็นแบบเสาน้ำเกลือเดินได้คุย ได้ ทาน ข้าว
เฝ้าลูกชาย ก็นอนตั้งแต่คืนสิบเจ็ดนั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่
เป็นคุณหมอผู้หญิงใช่ไหมใช่ค่ะก็ก็ปกติดี
ปกติค่ะ ก็ฟังหัวใจฟังการหายใจฟังเขาบอกว่าน้องหายใจปกติ
ครับ อ่าทุกอย่างปกตินะ มีไรโนไวรัสก็คือไวรัสแถวจมูกอะอ่า
ถ้าเป็นเป็นหวัดทั่วไปอะไรคือมันมีไวรัสอยู่แถวนี้ครับอ่า
ทีนี้สักประมาณช่วงบ่ายสองค่ะคุณหมอท่านเดิมก็เข้ามา
แล้วก็มาถามเราเหมือนเดิมว่าน้องทานข้าวได้ปกติไหมล่าเริงไหม
ก็บอกว่าทานข้าวได้ปกติล่าเริงก็มาฟังเสียงปอดอีกเหมือนเดิม
ก็แจ้งแล้วว่าฟังเสียงปอดแล้วปอดก็ปกตินะคะ
ถ้าสมมุติว่าน้องไม่มีไข้ไม่มีไอล่าเริงทานข้าวได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้กลับบ้านแล้วค่ะอืมอย่างเงี้ยเราก็สบายใจค่ะครับ
จนที่หนูถ่ายคลิปกับลูกนั่นแหละค่ะถ่ายคลิปคุยกันว่า
เราจะไม่มาโรงพยาบาลอีกแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

นั่นคือคือที่โรงพยาบาลหลังจากที่คุณหมอมามาแจ้งมาตรวจเสร็จ
ใช่ค่ะอ่าทีนี้สักประมาณสี่โมงยี่สิบสิบหกนาฬิกาค่ะ
หมายถึงสี่โมงเย็นประมาณสี่โมงยี่สิบกว่าน้องก็ขอขอกินนม
ระหว่างที่น้องกินนมอยู่ก็จะมีพยาบาลนะคะมาฉีดยาเข้าสายน้ำเกลือน้อง
หลังจากที่น้องกินนมเสร็จได้ประมาณสองนาทีน้องก็ลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าแม่
เจ็บตรงนี้เขาจับไปที่หัวค่ะเจ็บตรงนี้แล้วเขาก็อ้วก
ตรงด้านหลังเลยอาเจียนออกมาเลยใช่ค่ะจับจับตรงนี้
เจ็บตรงนี้แล้วก็อาเจียนออกมาหมดเลยค่ะแบบกินนมไปแล้วเขาก็เหมือนอ่อนปวกเปียกลงไปเลย
ตัวอ่อนลงไปเลย ใช่ ใช่ค่ะเราก็เลยเรียกพยาบาลว่าเนี่ยค่ะ ทิ้งตัวนอนลงบน เตียงเลย
น้องน้องอาเจียนไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับค่ะพยาบาลก็เข้ามา
เข้ามาแล้วเขาก็เหมือนเอาเครื่องวัดความดันมาวัด แล้วก็ เหมือนน้องหายใจเร็วอะค่ะ
เขาก็เลยเอาออกซิเจนเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดมาวัดอ่า
เขาก็เลยแจ้งเราว่าคุณแม่คะออกซิเจนในเลือดน้องต่ำนะคะ
แล้วน้องมีภาวะหายใจเร็วด้วยซึ่งเราดูแล้วออกซิเจนน้องอะค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทีนี้แต่ว่าหัวใจเต้นเร็วมากก็คือร้อยประมาณร้อยแปดสิบ โอ้โห
เจ็ดสิบถึงแปดสิบครับร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ใช่ค่ะ
เต้นเต้นแรงแล้วก็เร็วมากนะ คุณพ่อก็อยู่ด้วยตอนนั้น ใช่
อยู่หรือว่าคุณแม่อยู่ คุณแม่อยู่ คุณแม่อยู่ครับ ผมมาถึงอีกทีก็สิบเจ็ดนาฬิกา
ครับค่ะพอทีเนี้ยอ่าเขาก็เลยเอาออกซิเจนที่เป็นแบบสูตรนะคะ
เป็นท่อเป็นท่อแบบสูตรมาให้น้องสูดออกซิเจนมันก็ไม่เพิ่ม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไลน์แจ้งคุณหมอก่อนนะคะ
คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโทรหาพ่อของน้องว่าเออเนี่ย
รีบมาลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับอ้วกใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพอทีนี้พยาบาลมาแจ้งเราว่าเดี๋ยวคุณหมอจะให้ย้ายน้องค่ะ
ลงไปห้อง พี ไอ ซี ยู นะคะเราก็ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอเปรย์ก่อนนะคะ
แจ้งเปย์ไปแล้วเปย์ยังไม่ขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้พ่อน้องมาถึงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา พ่อน้องก็เหมือนเขาก็สตันที่เห็นลูกเขาแบบอ่อน
ปวกเปียกลงไป ตกใจครับคือลูกผมนอนไม่ใส่เสื้อผ้า
แล้วก็อยู่อยู่หน้าตักพยาบาลแล้วก็ดมออกซิเจนอยู่
คือหน้าเขานี่เหลืองหมดเลยเหลืองทั้งตัวครับ
คือตอนที่ภรรยาคุณแม่โทรไปแจ้งคุณพ่อว่าให้รีบมาโรงพยาบาลหน่อย
นี่ลูกอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อ
คุณพ่อไม่ได้คิดว่าจะจะเป็นภาพหนักขนาดนี้ ใช่ครับ
คือผมออกไปซื้อของแค่แป๊บเดียวผมออกไปน่าจะสี่โมงสิบห้าประมาณนี้ครับ
ก่อนที่น้องจะจะมีอาการอาเจียนออกมาคลิปคลิปที่คุณแม่ยังถ่ายกับน้องโอโซนอยู่น่ะ
อันนั้นอันนั้นตอนก่อนสี่โมงยี่สิบแปดนาทีค่ะแสดงว่าก่อนที่น้องจะ
ที่บอกว่าเจ็บหัวไม่กี่นาทีเองอะสิใช่ค่ะสองนาที
หลังจากที่น้องเจ็บหัวนั่นแหละค่ะ อ่าพอคุณพ่อมาเห็นลูกชายใส่ท่อออกซิเจนอะไรพวกนี้
ครับคือคือผมก็ตกใจทีนี้ตกใจว่าทำไมอ้าวเป็นอาการหนักทำไมยังไม่ทำอะไรอะไรอย่างนี้
ทำไมให้ดมออกซิเจนอยู่ทำไมไม่เอาไปไหนสักทีเขาก็บอกว่ารอเปย์อยู่
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอมาหรือยังฮะยังครับมีเฉพาะผู้ช่วยพยาบาลครับที่ให้ดมยัง
แล้วก็แจ้งว่าคุณหมอบอกให้ย้าย ไปห้องอะไรนะ อ่า ใช่ครับ พี ไอ ซี ยู ค่ะ
สุดท้ายได้ไปตอนตอนกี่โมงฮะประมาณสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
เพราะว่ามีภาพที่คุณพ่อเขาถ่ายไว้ครับค่ะทีนี้พอลงไปเสร็จปุ๊บ
พยาบาลก็ข้างล่างค่ะเขาห้อง พี ไอ ซี ยู เขาก็รับเคสต่อ
รับเคสต่อเขาก็ยังให้ดมอยู่เหมือนเดิมทีนี้เขาก็ อ่ายังวัดออกซิเจนเหมือนเดิม
มันก็ไม่เพิ่มอะค่ะออกซิเจนก็ยังต่ำเจ็ดสิบแปดสิบ
หัวใจก็ยังร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบคือไม่ดีขึ้นเลย
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ยังยังอยู่ด้วยได้ยังดูอาการลูกชายอยู่ได้ อยู่อยู่ด้วยได้
ใช่ค่ะจนประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งพยาบาล
ตอนนั้นหมอก็ยังไม่มานะคะอ่าพยาบาลเนี่ยมามาแจ้งว่าอ่า
จะต้องสั่งให้เอ็กซาเรย์สั่งเอ็กซาเรย์ปอดอีกรอบ ที่ที่มาแจ้งที่มาแจ้งเนี่ยคือหมอบอกมา
หมอบอกว่าแต่ว่าหมอไม่ได้มาเลย ยังยังคือยังไม่เจอกันเลยครับ
คือผมก็อยู่กับลูกตลอด อะหมอบอกพยาบาลบอกคุณหมอบอกให้ไป
เอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งใช่ค่ะนี่ก็เป็นแผ่นเอ็กซเรย์แผ่นนี้นี่ครับนี่แหละฮะ
เขามีช่วงเวลาอยู่ครับที่เขา ขออนุญาตนะฮะ นี่แล้วมันมันเกิดอะไร
ขึ้นกับกับแผ่นเอ็กซอเรย์ผลเอ็กซอเรย์ตรงนี้ นี่คือเย็นสิบแปดอะค่ำ
วันที่อ่าค่ำสิบแปดมีนาคมใช่ค่ะอืมเนี่ยค่ะเวลา
เอ็กซเรย์ดูสิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีพอสักประมาณสองทุ่ม
คุณหมอเจ้าของไข้เข้ามาครับแล้วก็มาแจ้งว่าอ่า
คุณแม่คะพอดีว่าปอดน้องค่ะเป็นฝ้าเราก็อ้าวทำไมเป็นฝ้า
นี่ใช่ไหมเลยใช่ใช่ค่ะเราเราก็ไม่รู้หรอกค่ะแต่เขาแจ้งว่า
อดน้องเป็นฝ้าฝ้าขึ้นเต็มปอดเลยเดี๋ยว ทางทางเราจะให้ยา
นะคะแล้วก็ให้ให้พ่นยาเพราะว่าเหมือนน้องหายใจแรง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือที่ว่าปอดน้องเป็นฝ้าฝ้าขึ้นเต็มปอดเลย
เนี่ยนี่คือค่ำสิบแปดมีนาคม ซึ่งวันที่เราพาลูก ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ชายมาแอดมิตรสิบเจ็ดมีนาคม เขาได้ตรวจเบื้องต้นก่อนละ ค่ะ เขาต้อง
เอ็กซาเรย์ก่อน ใช่ค่ะใช่ครับ ไม่มีอะไร เอ็กซาเรย์ก่อนแล้ว ไม่มีค่ะ
ในวันเดียวในวันเดียวขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ นั่นนั่นแหละค่ะที่เรา
เราก็เลยสงสัยครับว่าอ่าแล้วคุณหมอคุณหมอมาอ่านผลใช่
คุณหมอมาแล้วตอนตอนสองทุ่มกว่า อ่าแล้วแล้วคุณหมอให้ทำยังไงต่อฮะ ใช่ค่ะ
คุณหมอก็แจ้งว่าเดี๋ยวถ้าน้องออกซิเจนในเลือดไม่เพิ่มค่ะ
เราจะให้ใส่ออกซิเจนแบบเสียบสองรูจมูก หนูก็เลยถามว่าแล้วถ้าใส่ไปแล้วไม่ดีขึ้นอีกเหรอคะ
ก็ต้องใช้ออกซิเจนแรงดันบวกค่ะ แล้วถ้าไม่ดีขึ้นอีกล่ะคะ
ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเราก็อ๋อค่ะคุณหมอพูดกับเราประมาณสิบนาที
สักประมาณสองทุ่มสองทุ่มสิบอะค่ะคุณหมอก็ออกไป
ซึ่งเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าคุณหมอไปไหนแต่เราถามพยาบาลเนอะ
พยาบาลแจ้งว่าคุณหมอกลับบ้านไปแล้ว อืม แล้วระหว่างนั้นน้องน้องโอโซนเป็นยังไงฮะ
พูดคุยลืมตา คือน้องก็แบบเหมือนเขาสลึมสลือค่ะ
หนูก็ถามลูกว่าโอโซนโอโซนไหวไหมลูกไหวครับแต่น้องอะไม่ลืมตานะคะ แต่
แต่ยังพอพูดได้ได้ยินเสียงคุณแม่ใช่ค่ะโอโซนไหวไหมลูกไหวครับ
แม่นอนตรงนี้แม่นอนตรงนี้เขาอยากให้หนูนอนข้างอะค่ะ
แม่นอนตรงนี้แม่นอนตรงนี้ทีนี้ เราก็จับสายออกซิเจนให้ลูกดมอยู่ตลอด
คือเราก็จับเองนะครับคือไม่มีใครมาจับให้เราจับเองใส่ออกซิเจนให้ลูกดม
เขาก็อยากดื่มนมอะไรอย่างเงี้ยครับอืมคุณหมอก็กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วบอกว่าให้ใช้เนี่ยออกซิเจนตามระดับไปเรื่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วยังไงต่อฮะทีนี้ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนใช้ออกซิเจนแบบ
เสียบสองรูจมูกก็น้องก็ไม่ดีขึ้นอะ
เพราะว่าพยาบาลเขาบอกว่าน้องยังหัวใจเต้นเร็วอยู่
เขาใช้หน้าท้องหายใจครับเขาเขาคือเขาก็เปิดให้ผมดู
เขาใช้หน้าท้องหายใจเพราะว่าเหมือนหายใจไม่เต็มปอดอะไรประมาณนี้ครับ
เขาอธิบายมาเขาก็เลยว่าเดี๋ยวเอาน้องใส่ออกซิเจนแบบสองรูดีกว่า
เผื่อมันจะดีขึ้นเขาใช้คำพูดว่าเผื่อมันจะดีขึ้น
เราก็เลยอะก็แล้วแต่พยานเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นแล้วว่าคือ
อยู่ที่โรงพยาบาลยังไงน้องก็ไม่เป็นไร
คือถ้าตามความคิดของเราเนี่ยอยู่โรงพยาบาลและอยู่โรงพยาบาลเอกชนด้วย

ซึ่งเราก็เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีน่าจะน่าจะดูแลลูกเราได้นั่นแหละ

เวลาผ่านไปจนถึงกี่โมงฮะ หลังจากตอนนั้น
อืมสักประมาณน่าจะคือหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ทีนี้น้องก็พอใส่ออกซิเจนแบบสองรูจมูกก็ไม่ดีขึ้น
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนเป็นออกซิเจนแบบแรงดันบวกค่ะ
ซึ่งมันก็ใส่สองรูเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีเครื่องมาช่วยดันลมเข้าไป

ทีนี้ตอนขณะที่ใส่ค่ะลูกเราก็เหมือนแบบมันดันแรงมากอะค่ะ
ลูกเราก็หายใจแบบ อย่างนี้ค่ะ
คือยังหายใจเร็วเหมือนเดิมแล้วแล้วพยาบาลอะเขาแจ้งว่าเครื่องมันไม่คอมพีตอะค่ะ
คุณแม่มันไม่ติ๊กถูกสีเขียว
ทีนี้เขาก็มาถ่ายคลิปไปให้คุณหมอดู
ส่งคลิปไปให้หมอดู ไม่มีหมอเวรมาหมอเจ้าของไข้ไม่อยู่ก็ไม่มีหมอเวรอะไรมาดูเลยเหรอฮะ ใช่ใช่ค่ะ

พยาบาลมาถ่ายคลิป ของเด็กส่งให้หมอดู ตอนนั้นประมาณสามสี่ทุ่มแล้วสิ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สี่ทุ่มแล้วครับใส่เครื่องแรงดันบวก

อ่าก็ทีนี้มันจะเป็นพอใส่เครื่องแรงแรงดันบวกมันไม่คอมพีชใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่า
พยาบาลเลยบอกว่าคุณแม่คะน่าจะเป็นเสลดที่ติดคอน้องเดี๋ยวทางเราอะค่ะจะเอาน้องไปดูดเสลด
ทีนี้ก็ให้คุณพ่อเขาอุ้มไปส่งที่ห้องหัตถการ
เอาไปส่งที่ห้องหัฐการพ่อก็ออกมาไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
พยาบาลก็วิ่งอุ้มลูกเราออกมาในสภาพที่ไม่มีสติ

หลับตาไปเลยแบบน็อกไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะเราก็ตกใจตกใจทีนี้เขาก็เลยหันมาว่า

เราก็เลยรอข้างนอกตอนนั้นก็สักประมาณสี่ทุ่มนิดอะค่ะ
ทีนี้ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนอะ ประมาณนี้ค่ะ
คุณหมอก็มาคุณหมอเจ้าของไข้มา

พอคุณหมอเจ้าของไข้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนสี่ทุ่มครึ่ง ใช่ค่ะ

ถึงขั้นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ตัวจังหวัด

แล้วสุดท้ายคุณหมอทั้งนั้นบอกช่วยไม่ทันแล้ว

พักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาติดใจมากว่า

ในช่วงสองวันที่อยู่โรงพยาบาล
โดยเฉพาะคืนที่ผ่านมาที่ที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้

คุณพ่อคุณแม่น้องโอโซนนะครับทนายเจด้วยนะฮะ
ที่ทางคุณพ่อคุณแม่ไปขอความช่วยเหลือทางคดี
คือน้องโอโซนสองขวบเจ็ดเดือน

มีนาคมเข้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดสิบแปดมีนาคม
จากที่ว่าเป็นไอตัวลุม
พีคขึ้นมาตอนเย็นต่อเนื่องพยายามใส่เครื่องช่วยหายใจต่าง

ที่เจ้าหน้าที่บอก เดี๋ยวเอาไปดูดเสมหะหน่อย

ซึ่งตรงนั้นก็กลายเป็นว่าก็ต้องถอด ท่อออกซิเจนอะไรต่างที่ใส่อยู่
แล้วเขาก็อุ้มไปสิบนาที

หายไปสิบนาที เจ้าหน้าที่อุ้มลูกเราออกมา ในสภาพแบบนิ่งไปเลย

แล้วหมอเจ้าของไข้ก็มาตอนสี่ทุ่มครึ่ง

คือไม่ได้คุยกันเขาก็รีบเข้าห้องตรงนั้นไปเลยครับ
พอเข้าไปก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขาพยายามใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว
คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็พยายาม มีหมอคนนู้นมาคนนั้นมาช่วยคือก็จะพยายามอยู่กับการใส่ท่อหายใจเข้าไป
คือยังยังไม่มีคนมาช่วยเขาค่ะหมายถึงว่าคุณหมอเขามาเขาก็เข้าไปข้างใน
แล้วก็เหมือนเขาน่าจะลองใส่ท่อหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ข้างในแล้วทีนี้เหมือนใส่ไม่ได้
แล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่หน้าห้องอะค่ะที่มันจะมีโทรศัพท์โทรศัพท์ของวอร์ด
ก็เหมือนพยาบาลนะคะเขาออกมาโทรเนอะว่า
หลังจากที่หมอเข้าไปแล้วประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
คือเอาเป็นว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ตามกันหลายฝ่าย
ในขณะที่เราก็รอดูว่าลูกเราจะเป็นยังไงลูกชายเรา
เขาก็ยังชุลมุนวุ่นวายกับการพยายามใส่อะไรต่างให้เด็กเนี่ยหายใจได้
เขาบอกปอดเนี่ยโอ้โหฝ้าอะไรขึ้นเยอะเลย
แล้วสุดท้ายยังไงถึงต้องย้ายโรงพยาบาล
คือเขาเดินออกมาแจ้งเราอะค่ะ ว่า คุณหมอเจ้าของไข้ใช่ใช่ค่ะ เขานี่ คือคือใครฮะ คุณหมอเจ้าของไข้ครับ
เดินออกมาแจ้งเราว่าคุณพ่อคุณแม่คะ
หลังจากใส่ท่อไปแล้วค่ะน้องมีเลือดออกจากภายในจำนวนมาก
จากที่ปอดเป็นฝ้าทีนี้เลือดออกภายในเหรอ
เขาแจ้งเรามาค่ะครับค่ะน้องมีเลือดออกจากภายในเป็นจำนวนมาก
ทีนี้เราอุปกรณ์หนูก็เลยถามว่าทำไมคะ
เขาก็เลยบอกว่าที่ต้องส่งต่อเพราะว่าอุปกรณ์เรามันไม่เพียงพอ
มันไม่พร้อมมันไอ้ที่มีอยู่ก็เอาไปซ่อมยังซ่อมไม่เสร็จ
แล้วไอ้เลือดออกภายในจำนวนมากเนี่ยเพราะอะไรฮะคุณหมอบอกไหมฮะ
ไม่ค่ะ บอกแค่ว่าตอนนี้มีเลือดออกภายใน เนี่ยร่างกายช่องท้องเนี่ยจำนวนมาก
ขอส่งต่อโรงพยาบาลอย่างเงี้หรอใช่ครับใช่ค่ะ
เราก็ เราก็ตอนนั้นเราก็แบบ ทำอะไรไม่ถูกอะค่ะเราก็บอกว่าค่ะส่งต่อก็ส่งต่อ
ทีนี้เขาก็หายเข้าไปข้างในสักพักหนึ่งพยาบาลก็วุ่นวายดูวุ่นดูวิ่งวุ่นลงชั้นนั้นไปชั้นนี้จน
เหมือนห้องนั้นอะเครื่องมือไม่พร้อมด้วยคือตามที่ผมนั่งนั่งดูครับเพราะว่าพยาบาลแต่ละคน
แต่ตอนที่คุณหมอมาบอกก็คือหมอก็บอกว่าต้องย้ายเพราะเครื่องมือไม่ ใช่ใช่ ไม่พร้อม ไม่พร้อมครับ คือโทรยืมห้องนู้น ครับ
ท้ายก็คือส่งต่อไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด คือเราอะค่ะถามว่าเนี่ยค่ะมันมันผ่านมานานแล้วคุณออกมาบอกเรานานแล้วนะ

ค่ะ เราถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะย้ายลูกเราสักทีคะเห็นบอกว่าจะย้ายไปตั้งนานแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อค่ะไปมัดจำค่าใช้จ่ายไว้ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็
ต้องไปทำเรื่องจ่ายค่ารักษาไว้ก่อน
ใช่เราก็เอกใจอยู่เนื่องจากลูกเรามีประกันค่ะแต่ว่าเราก็ยินดีที่จะไปจ่ายคุณพ่อเขาก็ลงไปจ่ายเงินข้างล่างขึ้นมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้ไล่กันต่อเรื่องเรื่องที่เราไปยื่นข้อเรียกร้อง
เอาเป็นว่าน้องได้ย้ายตอนกี่โมงฮะ

ไปถึงโรงพยาบาลที่นั่นเป็นยังไงฮะ
พอไปถึงเตียงอะค่ะเอาน้องวางลงเตียงห้อง พี ไอ ซี ยู โรงพยาบาลประจำจังหวัด

แล้วเหมือนเขาติดเครื่องเครื่องมันก็แดงดังตีดเหมือนกับน้องไม่ไม่ได้หายใจแล้ว
ระหว่างทางนี้ไกลไหมนานไหมประมาณ
เดินทางประมาณห้าถึงสิบนาทีได้ค่ะระยะทางมันไม่ได้ไกล

ไม่รู้สึกตัวค่ะหนูดูในจอออกซิเจนในเลือดลูกหนูสามสิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้าแล้วก็ขึ้นมายี่สิบ
ไม่ไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะตอนนั้น พอไปถึงที่นั่นก็นิ่งไปเลย ใช่ค่ะ พอเอาวางลงเตียงปุ๊บก็นิ่งไปเลยเขาก็เลยแจ้งว่าให้เราสองคนรอข้างนอก
รออยู่นานไหมฮะจากนั้น ประมาณ สามสิบนาที สามสิบนาทีแรก
คุณหมอคุณหมอเดินออกมาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทำใจ
เป็นจำนวนมากหมอพยายามช่วยอยู่
ทางเราก็ตกใจทีนี้เอาเลือดออกที่ปอดมันออกมาได้ไงอะไรอย่างนี้
ทั้งที่น้องก็ปกติแข็งแรงดีแล้วก็ขอให้หมอหมอหมอช่วยชีวิตลูกผมหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ลูกผมแข็งแรงเดี๋ยวลูกผมก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอร้องคุณหมอคุณหมอก็พยายามช่วยชีวิตนะครับ
ก็สี่สิบสี่สิบนาทีผ่านไปเขาก็ออกมาบอกเราอีกเราก็ขอเขาจนถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
เขาบอกว่าคือพยายามแล้วคือน้องยังไม่กลับมาเลยเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเข้าไปดูน้องน้องด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างนี้
เข้าไปเขาก็พยายามช่วยอยู่ก็ดูดเลือดออก
ตอนนั้นกี่โมงฮะที่สุดท้าย ประมาณตีสองยี่สิบค่ะ
สุดท้ายน้องโอโซนก็เสียชีวิต โดยผล ที่ระบุออกมาในใบรับรองต่างๆของโรงพยาบาล จังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่า ค่ะ
ปอดติดเชื้อ ปอดติดเชื้อและ มีเลือดออก มีเลือดออกที่ปอด
ตรงนี้แหละครับที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซน ติดใจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทั้งที่ ก็ส่งลูกเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่มีอาการตัวรุมแล้วก็ไอเท่านั้นเอง
มันเป็นความผิดพลาดจากตรงไหนอย่างไรหลังจากนั้นรับศพลูกชายมา ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน ค่ะ

ระหว่างนี้มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น มาที่งานของลูก

มามอบพวงหลีดให้แล้วก็ มอบซองทำบุญให้สองหมื่นบาทค่ะ
แล้วเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นได้สอบถามไหมฮะว่าว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นลูกชายเราถึงเสียชีวิตได้
เขาก็มีแต่บอกว่าขอโทษขอโทษอย่างนี้ค่ะเสียใจด้วยขอโทษ
เพราะว่าเพราะว่าทีมพยาบาลที่มาคือทีมพยาบาลที่วอร์ดนั้นที่รักษาน้องวันนั้นเลย

เราก็เลยติดใจเป็นคำถามอยู่มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับมันเกิดอะไรขึ้นคือเราก็ถามเขาก็บอกว่าขอโทษ

เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปตรวจสอบไปไล่ดูให้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของใครตรงไหน

คือหลังจากที่น้องเสียได้ประมาณเราเข้าไปขอประวัติการรักษา

ทีนี้เขาก็แจ้งเราว่าเขาจะนำเข้าที่ประชุมอะไรประมาณนี้

แล้วเดี๋ยวจะยังไงจะแจ้งไป
จนเขาก็ไม่ได้แจ้งมาแล้วหนูก็โทรไปถาม
โทรไปถามมันจะมีพยาบาลที่มางานศพวันนั้นให้เบอร์ไว้
หนูก็เลยโทรไปถามว่าสรุปว่าที่

เขาก็บอกว่ายังไม่ได้เอาเข้าที่ประชุมเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

จนสักวัน
วันน่าจะประมาณวันที่

เขาเขาโทรมาอีกว่าเห็นบอกว่าอยากได้คำชี้แจงค่ะ
ให้ทำหนังสือเข้ามานะคะอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้ทำเข้าไปหรอกค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนู

แล้วทนายเจเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ให้ ครับ

ว่าอย่างนี้เนี่ยตกลงแล้วเออมันเกิดจากตรงไหน
ขั้นตอนความผิดพลาดแบบไหนอย่างไร
หรือใครต้องรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
พักกันครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซน
ยังไม่ได้คำตอบจากทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรก

แล้วก็ชาปนกิจน้องไปแล้วเมื่อ

วันที่พีคคือสิบแปดมีนาคมที่บอก
เอ็กซาเรย์แล้วลูกมีปอดมีฝ้าอะไรเนี่ย

อย่างถูกต้อง เครื่องมือได้เนี่ย ใช่ค่ะ

เลยไปร้องทางทนายรณรงค์
ทนายเจก็ทนายรณรงค์พอดีท่านตอนนี้บวชอยู่นะฮะ

เด็กอายุสองขวบเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชน

มันไม่ควรที่จะต้องเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดอย่างนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ประการต่อมาคือเมื่อมันเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว
ทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่เคยชี้แจงอะไรเลย
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เกิดจากความผิดพลาดทางการรักษาหรือเปล่า

หรือเป็นเหตุสุดวิสัยมีโรคแทรกซ้อน

อันนี้ต้องมีการชี้แจงกับทางครอบครัว
รักษาลูกเขายังไง ค่ะ คือเขายังคาใจอยู่ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่

มันไม่ใช่ว่าพอมันเกิดเหตุต้องทำหนังสือชี้แจงมันเป็นหน้าที่ของคุณ
ทางโรงพยาบาลต้องชี้แจงทางครอบครัวเขา
เห็นวันนั้นพอพอทนายเจเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มีการแจ้งข่าวกัน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นยื่นร้องที่สบสใช่ไหมครับ
มีผู้บริหารโรงพยาบาลมาหาคุณแม่ที่บ้าน
ใช่ค่ะมาเมื่อวันที่สิบแปดเมษาที่ผ่านมาอ่า
ก็อยากจะมาคุยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ถามเราว่า

ค่ะเรามีตัวเลขในใจไหมค่ะ
คือตัวเลขอยากจะได้เงินชดเชยเยียวยาเท่าไหร่ก็ว่ามาอย่างนี้เหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ อ่าแล้วคุณแม่ว่ายังไงครับคุณพ่อว่ายัง
หนูบอกว่าหนูไม่มีตัวเลขในใจค่ะเพราะหนูประเมินค่าชีวิตลูกหนูไม่ได้อยู่แล้ว
สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการเงิน
คือเราอยากได้รับความเป็นธรรมให้ลูกเราอะค่ะ
คือเราจะให้หนูไปตั้งตัวเลขประเมินชีวิตค่าชีวิตลูกหนู ไม่ได้ค่ะ
ทนายเจวันนี้ก็เลยพาไปที่สบสใช่ไหม
กับ อยากให้สบสเนี่ยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าสาเหตุการตายของน้องโอโซนเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
ให้มันชัดครอบครัวเขาจะได้หายคาใจ
ถ้าโอเคว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยก็จะได้ทำใจ
แต่ถ้ามันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยมันสามารถรักษาได้
ถ้าทันท่วงทีอุปกรณ์พร้อม อันนี้ เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันตามกฎหมาย
สบสก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะ
ซึ่งปกติจะมีขั้นตอนในการช่วยเหลือลักษณะเคสแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ไปแพทยศภาด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่

ทั้งสองหน่วยงานท่านว่ายังไงบ้างฮะเบื้องต้น
ก็เดี๋ยวจะจะติดตามให้ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็รอก็รอก็เขาบอกให้รอก่อนแล้วก็อ่า
ส่วนของแพทยสภาเนี่ยบอกว่าภายในสองสัปดาห์ก็จะมีทีม
กรรมการทีมกรรมการครับอ่า
ตรวจตรวจสอบข้อที่จริงก่อนครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตถามทางสบสหน่อยนะครับ
เพราะว่าท่านที่มารับเรื่องให้ในวันนี้ก็คือท่านรองอธิบดี
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับท่านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณนะครับ

ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับ
ท่านท่านรองอธิบดีฮะวันนี้หลังจากที่ได้รับเรื่องราวจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซนแล้ว
เราจะช่วยเหลือหรือว่าดำเนินการอย่างไรได้ต่อบ้างครับท่าน ครับ
นะครับให้เป็นไปตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้น
เราก็จะส่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณหมอที่ให้บริการนะครับ
มาตรฐานการให้บริการเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างนะครับ
รวมถึงเรื่องของกลไกในการส่งต่อด้วยตรงส่วนนี้นะครับ
เพื่อตรวจสอบว่าการให้บริการดังกล่าวนะครับเนี่ย
มันเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่
ใช้เครื่องอุปกรณ์ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ครับครับ
คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบตรงนี้ให้

ว่าจะใช้เวลานานไหมฮะกว่าที่จะทราบผลออกมา
หรือว่าขั้นตอนต่างเนี่ยจะจะใช้เวลาขนาดไหนฮะ
ครับก็คิดว่าคงไม่นานหรอกครับ
เพราะว่าจริงแล้วเรามีทางฝั่งของจังหวัดนะครับ
เรามีพนักงานเจ้าที่อยู่จังหวัดอยู่แล้ว

ซึ่งส่วนกลางก็จะขอความร่วมมือกับจังหวัด
ให้ดำเนินการเป็นการด่วนเรื่องนี้ครับครับ
คือถ้ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริงเนี่ย
เขาก็ต้องรับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องใช่ไหมฮะ
เขาก็จะมีโทษโทษตามกฎหมายของเราครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งโทษจำโทษปรับในส่วนนี้นะครับ
ไม่ได้มีครับตามกฎหมายครับ

ตรงนี้เรามีเกณฑ์ของการช่วยเหลือเยียวยาในในเคสที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ไหมครับ
ครับเอ่อในแง่ของกรมสรรพสนะครับ
ถ้าหากว่าทางเราดำเนินการเรื่องนี้นะครับเนี่ย
ก็จะมีการเชิญผู้ประกอบการนะครับนะครับ
หรือผู้ที่เป็นผู้ดำเนินการโรงพยาบาลนะครับ

หากว่าเขาสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้
เป็นการชดเชยค่าเสียหายต่างนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ครับ
ทุกคนก็ดำเนินการอยู่นะครับครับ
ระหว่างระหว่างคุณพ่อคุณแม่ของน้องกับทางโรงพยาบาลที่เป็นที่รักษาที่แรก
ครับตรงนี้เราเดี๋ยวเราขอให้ฝ่ายพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการตามขั้นตอนครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนของเขาอยู่ครับ อืมอะเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่

น่าจะไปตรงนี้ได้ไหมฮะหรือว่าจะต้องไปทางขดงคดียังไงเพิ่มเติมหรือเปล่า
คือด้วยความที่คดีทางการแพทย์เนี่ย
เป็นคดีที่ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอาหมอมาอ่านเวทระเบียน
ดูข้อมูลต่างก็ลายมือยึกยือของหมอนะครับต้องยืนยันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ซึ่งผมต้องการผลของทางสบสในการช่วยเข้ามาตรวจสอบตรงส่วนนี้ด้วย
เราจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ที่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ย
มันไปผิดไปพลาดตรงไหนหรือว่ามันล่าช้าตรงไหนหรือเปล่าจนทำให้ลูกเขาต้องเสียชีวิต
พอเราได้ผลสรุปออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เดินหน้าต่อ
จะได้รู้ว่าเราจะต้องเดินสเต็ปต่อไปอย่างไร
ครับ ได้เจอคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ลูกชายบ้างไหม
ไม่ค่ะยังไม่เคยเจอเลยครับตั้งแต่
ตั้งแต่ที่น้องเสียยังไม่ได้เจอ
คุณแม่ติดใจเลยใช่ไหมว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ก็มันทำใจยากค่ะ
เพราะว่าลูกหนูยังล่าเริงกินข้าวได้ปกติแล้ว
มันเสียในระยะเวลาที่ไม่ได้นานอะไรเลย
แล้วก็ มันนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบทำใจไม่ได้

เพราะอะไรเพราะอะไรมันมีคำถามในหัวตลอดเลยว่าทำไม

ทำไมลูกเราถึงเสียทั้งที่มันน่าจะรักษาได้
เพราะว่าตัวหมอเองเขาก็บอกว่าตัวโรคไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย
ก็เหมือนเป็นหวัดทั่วไปเราก็สบายใจครับ
ลูกเราก็เล่นอยู่กับเราครับมันมัน
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เราก็ยังทำใจไม่ได้หรอกครับ
เราก็อยากคืออยากให้เขาชี้แจงหน่อยว่าว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอืมแล้วแล้วช่วงเวลานั้นอะ
คือเขาหายไปไหนทำไมเขาไม่อยู่กับลูกเรา
นี่แหละครับที่ที่เราอยากทราบว่า
เด็กอาการโคม่าขนาดนี้คุณไปไหน
ให้เฉพาะทีมพยาบาลเหรอนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วโรงพยาบาลเครื่องมือคุณ
ไม่พร้อมทำไมคุณไม่ส่งต่ออืมคุณอ่า
เอาลูกเราไว้ทำไมตั้งกี่ชั่วโมงอะ
ถึงแปดชั่วโมงได้อืมไม่ยอมส่งต่อสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ นี่แหละครับ
แล้วก็หวังว่าจะได้รับคำตอบและได้รับความเป็นธรรมโดยเร็วที่สุดนะฮะ
นายเจฝากตรงนี้ด้วยเดี๋ยวต้องรอใช่ไหมว่าทางนั้นเขาจะเร็วช้าอย่างไร
ใช่ครับ เดี๋ยวยังไงก็กระบวนการตรงส่วนนี้ก็ดูแลให้อยู่แล้วครับ
ครับสุดท้ายฮะ คุณแม่ ถ้าจะฝากบอกถึงใครหรือหน่วยไหนหรือใคร
ตรงไหนก็แล้วแต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราต้องมาเจอกับชีวิตกับครอบครัวของเราตรงนี้เนี่ย
ค่ะอยากจะฝากเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ถ้าคุณดูแลใส่ใจลูกเรามากกว่านี้ลูกเราอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงจริง วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง